ท่านผู้ชมครับที่เพชรบูรณ์นี่ชาวบ้านบอกว่าแม่วัยรุ่นนี่เลือดร้อนเหลือเกิน
ถนนนะฮะคือก่อนที่จะถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เนี่ยปลาระเบิดปิงปองใส่กันก่อนนะฮะแต่ช่วงที่ไปถ่ายได้เนี่ย
วิ่งไล่กันแบบมีอาวงอาวุธครบไม้ครบมือเลย

ยี่สิบสามสิบคนได้นะครับนี่กลางถนนนะครับ
นี่ที่วงแดงไว้นี่อาวุธทั้งนั้น
ไม่ไม้ก็มีดนี่ฮะถือในมือกันนะครับ
นี่เป็นจุดกลับรถปากซอยเทศบาลหก

ที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่ามีโยนระเบิดปิงปองด้วยถือมีดไล่กันด้วย
คว้ามือถือถ่ายไว้ไม่ทันถ่ายทันเท่านี้
เป็นสิบนาทีที่ระทึกใจเหลือเกินระทึกใจชาวบ้านนะ

สพผู้เตยนะฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ของการปลาระเบิดปิงปองอยู่หลายจุดนะครับ
มีเทปพันสายไฟสีดำพวกเศษก้อนหินด้วยคาดว่าเป็นส่วนประกอบของระเบิดปิงปอง
เจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าช่วงเกิดเหตุความจริงหลับไปแล้วต้องตกใจสะดุ้งตื่น
เพราะเสียงระเบิดห้าหกครั้งพอลุกมาดูผ่านช่องประตูหน้าต่างของบ้านเนี่ย
ก็เห็นวัยรุ่นเนี่ยไล่ตีกันก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
ต่อให้ไม่ตีกันชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้ กลางคืนก็มาแข่งรถกันเสียงดังเป็นประจำ
นี่ฮะอยากให้ตำรวจจัดการให้หน่อย
มีชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาเห็นเหตุการณ์ช่วงเมื่อคืนด้วยเหมือนกันนะครับ
บางคนได้ยินเสียงนี่สะดุ้งตื่นเลยฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ
สพพุเตยบอกว่าก็มีหลักฐานจากคลิปของชาวบ้านนี่แหละ
เดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนเส้นนี้